มันเป็นข่าวออกมาในช่วงช่วงนี้เลย
เขาบอกว่าสสก้าวไกลทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
แล้วเมื่อวานนี้นะแฮชแท็กในทวิตเตอร์นี่โอ้โห
มาแบบเยอะมากอันนี้ดูร่องรอยบาดแผลของฝ่ายหญิง
แถวแก้มเนอะใช่แก้มเปลือกตาด้วยค่ะแล้วก็ตรงเนี่ยตรงไหล่
หายปลาร้า ใช่หลายจุดเลยทั่วร่างกาย
เป็นรอยช้ำเนี่ยช้ำแดงเหลืองม่วงแบบนี้ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยฝั่งผู้เสียหายเองเนี่ยเธออายุ ยี่สิบหก ปีนะคะครับ
เป็นภาพหน้าสพบวินที่ชนบุรีค่ะ
แล้วก็บอกว่าเขียนไว้ในคลิปนะบอกว่ากล้าทำก็ต้องกล้ารับ
พร้อมกับติดแฮชแท็กสอสอท่านหนึ่งด้วย
นี่แหละ ทีนี้เธอโพสต์ภาพบาดแผล
โพสต์ภาพบาดแผลแล้วก็บันทึกอ้างว่าเป็นผลของการตรวจร่างกาย
แดงช้ำที่ไหล่ขวาที่หน้าอกที่ข้อมือ
แผลถลอกที่ศอกขวารอยช้ำรอบตาขวาแล้วก็เช็คอิน
เขตตลิ่งชันกับเขตทวีวัฒนาคุณผู้ชม
นักข่าวของเราก็ต้องตามไปตรวจสอบต่อค่ะ
สพบวินที่ชนบุรีใช่ไหมปรากฏว่าฝ่ายหญิงผู้เสียหายเนี่ย เอ่อ
ไปแจ้งความจริงๆ แจ้งความตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาแล้วครับ
ทีนี้ ข้อข้อมูลในรายงานเนี่ยนะคะเขาบอกว่าระบุว่าผู้เสียหายเนี่ย
ได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นสสกทมพรรคก้าวไกล
ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นทำให้เสียทรัพย์
ระบุว่าคบเป็นแฟนกับสสคนดังกล่าวคบได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง
เดือนนิดน่ะนะคะแล้ววันที่ยี่สิบสามมิถุนาวันเกิดเหตุเนี่ยตอนประมาณสามโมงครึ่งน่ะ
ฝั่งผู้หญิงน่ะขับรถมารับฝั่งผู้ชายที่สนามกอล์ฟ
มันเป็นเหมือนกับสนามกอล์ฟสปอร์ตคลับอะค่ะอยู่ที่ศรีราชาครับ
แล้วระหว่างนั้นนะคะฝั่งสสที่ว่าเนี่ยนะขนกระเป๋าใส่รถ ทีนี้เขาไม่พอใจ
ด่าทอและขับรถพาเธอไปตามถนนหน้าถนน จะเข้าพัทยาค่ะ
ตอนอยู่ในรถสอสอคนนั้นต่อยหน้าเธอครั้งหนึ่ง
กระชากหัวเธอลงจากรถด้วยแล้วก็แย่งมือถือมาโยนทิ้ง
อันนี้คือสิ่งที่ฝั่งฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะ
มีการโพสต์คลิปช่วยหาเสียง

ให้กับนายสิรินสงวนสิน
สสเขตสามสิบเอ็ดกรุงเทพมหานครจากพรรคก้าวไกลค่ะ
เขตสามสิบเอ็ดนี่อะไรตลิ่งชันทวีวัฒนา
แล้วก็มีภาพมีคลิปช่วยหาเสียง
ในเพจของนายซิรินเนี่ยหลายโพสต์เลย
ทีนี้พอมันเป็นประเด็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชม
ไกลก้าวไกลจะว่ายังไงบ้าง
ก้าวไกลมีการทวิตข้อความที่คุณผู้ชมเห็นนี้ค่ะ
จากกรณีที่สสพักก้าวไกลถูกแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกาย
พักถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรง
พักได้ติดต่อไปยังผู้แจ้งความแล้ว
เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมหมายถึงติดต่อไปยังฝ่ายผู้หญิงนะคะ

ของคณะกรรมการวินัยพักโดยเร็วที่สุด
เบื้องต้นทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยไกล่เกลี่ยกันไปแล้ว
และฝ่ายชายหมายถึงตัวสอสอจะมีการโพสต์ชี้แจง
ผ่านช่องทางออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง
ส่วนกรณีที่มีภาพของฝ่ายชาย
นอนอยู่บนเตียงของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีคราบเลือดบนเสื้อผ้า
เนี่ยเอาจริงคืออันนี้ค่ะ
เขียนว่าอะไรตอนนี้ผมอยู่โรงพยาบาลอยู่ครับ

คือก็ถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นโดนอะไรมา
ซึ่งทางคุณสิรินบอกว่า
เหมือนกับแบบชนประตู
เลยไม่รู้เดี๋ยวต้องรอฟังคำตอบอีกทีนึงนะคะ
ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยพนักงานสอบสวนสพบวินเนี่ยก็ติดต่อ
ให้ทั้งสองฝั่งมาพบกับพนักงานสอบสวน
วันอาทิตย์อาทิตย์ที่จะถึงนี้สองกรก

แหมมันเป็นช่วงที่ออกมาในช่วงนี้พอดีเลยข่าวแบบนี้นะคะ

นัดประชุมร่วมกัน กับพรรคแปดพรรคร่วมเนี่ย ถูกต้อง

คือเมื่อวานนี้พอดีได้เห็นคำให้สัมภาษณ์ของคุณพงเทพเทพกาญจนา ค่ะ

แล้วเขาก็มองว่าถ้าเกิดสองพักนี้

ในการเป็นแคนดิเดตประธานสภา
ระวังระวังอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
ที่เขารวมกันจับเงินแน่นเนี่ย

แล้วเสียงเขาจะมากกว่าเอาได้นะ